คุณผู้ชมฮะจำเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
แล้วทีนี้สายสื่อสารมันเกี่ยวคอจนทำให้รถล้ม
แล้วก็ทำให้เขาหัวกระแทกพื้นกระโหลกล้าวเสียชีวิต
คุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ของเขา
หลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตคุณแม่สติแตกเลยนะครับ
คุณแม่ออกไปนุ่งขาวห่มขาวไปอารวาส
เดินห้าสิบกิโลไปรำอยู่ที่หน้าค่ายแห่งหนึ่ง
ญาติเชื่อว่าเพราะว่าช้ำใจว่าลูกชายเสียชีวิตไป

คุณผู้ชมดูสภาพของผู้เป็นแม่นะครับ
เรื่องจะดังอะใครยังได้อะไม่
มันยายแรงมัน ว่าว่ายายยายยาย ไปไปไปไปงั้นไป เอาไปก็ไป เวลาพูดอะไรไม่เคยฟังเลย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผู้เป็นแม่นะครับ
หลังจากที่สูญเสียลูกชายไปกลายเป็นแม่เนี่ยคุณสติแตก
แล้วก็นี่อย่างที่เห็นคือไปโวยวายอยู่กลางทุ่ง
สักพักหนึ่งนะคุณนะตอนกลางคืนไปนั่งนิ่ง
นั่งแบบอย่างนี้เลยคุณเหมือนถูกมนต์สะกดอะไรสักอย่าง
พอตื่นเช้ามาคุณยายท่านนี้เดินคุณ
เดินไปตามข้างถนนห้าสิบกิโลเมตร
เดินข้ามพื้นที่อำเภอข้ามพื้นที่จังหวัดนะฮะ
หลังจากนั้นคุณยายไปจบลงที่ไหนรู้ไหมคุณ
ร่ายรำร่ายรำยืนรำแบบนี้ตากแดดแบบนี้
เป็นชั่วโมงชั่วโมง อยู่หน้าค่ายทหารฮะ

ใช่ค่ะคุณยายอ่อนพรมวัดอายุหกสิบสามปีนะคุณ
คุณยายเสียลูกชายไปจากอุบัติเหตุ
ถ้าจำกันได้ข่าวนี้เราก็นำเสนอไปนะครับ

ก็คือนายบุญเกิดพรมวัดอายุสี่สิบปี
ลูกชายขี่รถจักรยานยนต์นะคุณ

ตรงข้ามโรงพยาบาลลำดวนจังหวัดสุรินทร์
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา

ถูกสายสื่อสารเกี่ยวคอจนรถล้ม
แล้วหัวกระแทกพื้นนะฮะ
จนกระทั่งมีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะ

พบสายสื่อสารพันอยู่ที่คอและมือ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุรินทร์

เพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็คือนายบุญเกิด
เสียชีวิตจากสาเหตุของกระโหลกล้าว
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพไปเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม
คือเขาถือว่าเป็นเสาหลักของบ้านเลยนะ
ดูแลทั้งภรรยาและลูกแล้วก็ดูแลผู้เป็นแม่
ก่อนหน้านั้นผู้เป็นแม่ก็คือนางอ่อนเนี่ย
ก็ยังมีคุณมีอาการปกติอยู่เลย

เสียใจจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นนะฮะ

ก็นำเสนอข่าวเรื่องของความเฮียน
ของวิญญาณของคุณบุญเกิดที่เสียชีวิตไปด้วยนะฮะ
เพราะว่ามีชาวบ้านในพื้นที่หลายคนเห็นว่านายบุญวิญญาณนะวิญญาณของนายบุญเกิด
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปที่บ้านหลายครั้ง

เพราะว่าวิญญาณนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวนะ

มีภรรยาให้ดูแลมีลูกที่ต้องดูแลอีกสามคนนะครับ
แล้วก็มีแม่ยายด้วยแล้วก็แม่ของตัวเขาเองด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้หลังจากงานศพจัดเสร็จสิ้นนะฮะ
ปรากฏว่าแม่ของผู้ตายคือคุณยายอ่อนเนี่ยนะฮะ

และคุณยายอ่อนเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไป
บอกคุณยายอ่อนนะไม่กินข้าวกินปลา

หลังจากนั้นมีอาการเกรี้ยวกราดนะฮะ

จากบ้านไปถึงตัวจังหวัดสุรินทร์
ข้ามอำเภอข้ามตำบลไปมากมายนะครับ

รำอยู่ที่หน้าค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับ
ญาติไปเจอตอนแปดโมงเช้าของวันที่เก้าพฤษภาคม
ที่หน้าค่ายทหารมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบห้า ครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ญาติบอกยายเสียใจมากแหละ

จนกระทั่งกลายเป็นคนที่เกรี้ยวกาด
และทำอะไรแบบไม่มีสติตรงนี้นะครับ

พาตัวของคุณยายอ่อนไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคุณ

เพราะว่าร่างกายของคุณยายอ่อนเพลีย
คุณคนแก่เดินตั้งห้าสิบกิโล

มีอาการซึมเศร้าอย่างหนักนะครับ

ก็คือนางพรธิราพรมวัดนะครับ
ซึ่งก็เป็นลูกสะพ้ายของคุณยายท่านที่

บอกแบบนี้บอกว่าแต่ก่อนนะ
แม่ผัวก็สุขภาพดีอยู่

แกก็มีอาการซึมเศร้าไม่กินข้าว
อารมณ์เกรี้ยวกราดดุร้ายแล้วก็ชอบอลวาด

เดินไปไกลเดินหลายกิโล
แล้วก็ยืนร่ายรำอย่างที่เห็นจนเป็นข่าวนี่แหละครับ

ก็ต้องดูแลทั้งแม่สามีแล้วก็ดูแลลูกสามคนคุณ
แต่สิ่งที่มันสะท้อนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความรับผิดชอบ

บอกว่าตอนนี้มีการเจรจากับตัวแทนบริษัทสายสื่อสารต้นเหตุแล้ว
ยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย

เนื่องจากมีการเรียกค่าชดเชยความเสียหายต่าง
ไม่ว่าจะเป็นค่าเลี้ยงดูบุตรค่าเทอมค่าเล่าเรียนในอนาคต

และค่าขาดประโยชน์ต่างทั้งจากธุรกิจรถตู้เหมา
และรายได้อื่นที่ผู้ตายหาได้ในช่วงมีชีวิตนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้แม่ของสามีก็มาเสียสติแบบนี้
ทั้งหมดเป็นเงินที่เรียกร้องไปจำนวนหนึ่ง
ซึ่งทางบริษัทยังรออยู่เลยคุณ
รออะไรรู้ไหมฮะรอการเข้าที่ประชุม
นี่แหละครับเรื่องของการชดใช้เยียวยา
สำหรับคนที่โดนสายสื่อสารเกี่ยวคอจนตายแบบนี้

แล้วมาเจอปัญหาคนในครอบครัวสติแตกจากกัน
จากความเสียใจอีกคุณนะโอ้ข่าวนี้สะเทือนใจเหมือนกันนะครับ